ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอาการประหลาดที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงนะคะ

ญาติญาติเนี่ยเขาอัดคลิปมาไว้ให้ดูนะคะ

มีอาการคล้ายกับโดนผีสิงเข้าร่างคุณนัทพงศ์
คือกอดเสาหน้าบ้านลิ้นจุกปากแล้วก็ร่างกายบิดเบี้ยวไปมา
อยากจะให้ช่วยหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
หายใจไม่ออก หายใจ ไม่ออกเฮ้ยวอนเลย เป็นไงลูกโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยวอน วอน วอน วอนเลยมาที่ พูด ถึงพูดถึง พาไปเลยพูดถึงอะแม่ ที่ไปรอ ทำไมคนที่ ตาย วอนหนู อุ้ย

เอ้ย จะมาทำไมมา
โอ้ยหมอป่าช่วยเด้อหมอป่า

เหมือนกับคนถูกผีสิงเข้าร่างค่ะ
แล้วเป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่
มักจะควบคุมตัวไม่ได้แล้วยืนกอดเสาบ้านแบบนี้ค่ะ
ลิ้นจุกปากร่างกายก็บิดเบี้ยว
ญาติญาติกับชาวบ้านในบ้านเกรียมตำบลขามเท่าที่นนสูงนครราชสีมา

เกิดอะไรขึ้นกับนายชัยมงคลอายุสิบเก้าปีคนนี้
ของนายชัยมงคลค่ะนางดาวบอกว่า
มันเกิดขึ้นหลังจากที่หลานชายไปเล่นที่หิ้งพระค่ะ
ไปเล่นแถวหิ้งพระซึ่งตรงนั้นมีสิ่งของคุณสัยของปู่เขาอยู่
คือปู่เขาเป็น ก่อนหน้านี้เนี่ย
ปู่เขาเคยเป็นสายเวทรักษาคนด้วยคุณสายมนต์ดำค่ะ

พอไปเล่นตรงนี้หลังจากนั้นเริ่มเริ่มสังเกตว่ามีอาการประหลาด
หลานชอบใช้ไม้เท้าเดินท่องคาถาทั่วบ้านเลย
ทำพิธีเหมือนกับทำน้ำมนต์พรมเต็มพื้นเลย
พอเย็นก็มีอาการแบบนี้ค่ะ

ถูกผีเอาเข็มแทงปากถูกผีหักคอบ้าง

จะที่ว่าลิ้นจุกปากน่ะ ที่ว่าลิ้นจุกปากน่ะว่าเขาบีบคอมันเขาบอกว่า มันบอกว่าตอนนี้ผีจากนรกน่ะมามาทำโทษปู่มันแหละ ว่า ว่าจะเอาปู่ไปรับใช้เวรใช้กรรมมาทำโทษปู่มัน ที่ปู่ก็ว่าหลวงพ่อก็ว่าปู่น่ะไม่ยอมไปไหน ที่นี่ก็พาไปหาหลวงพ่อด้านหลวงพ่อก็บอกว่าสู้ไม่ได้ดอกโยม
ผีตนนี้ไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วเป็นผีมาจากนรก
เหตุผลทางวิทยาศาสตร์หรือว่าการรักษาแผนปัจจุบัน
ก็ยังไม่สามารถเป็นคำตอบได้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยร้องถึงหมอปลาบอกว่าอยากจะให้มาดูหน่อยนะคะ
เพราะว่าเขาไปรักษาแผนปัจจุบันแล้ว
ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกตินะคะคือแต่ในทางศัยศาสตร์เนี่ย
ผู้รู้เขาก็บอกว่าน่าจะถูกคุณสัยของปู่อะนะคะ
เล่นงานเข้าแล้วแต่ช่วยไม่ได้เพราะว่าคาถามันแรง
ก็ได้แต่ทำให้อาการทุเลาลงเท่านั้น
ไม่รู้จะทำยังไงกลัวว่าหลานจะสุดหนักขึ้นเรื่อยค่ะ
เนี่ยค่ะก็วอนหมอปลานะคะช่วยเหลือครอบครัวให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ทีค่ะ